ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะมีผู้ชายคนนึงแต่งตัวเหมือนจะเป็นตำรวจ
ซึ่งสุดท้ายก็ตำรวจจริงขับรถไปจอดขวางถนนนะลักษณะเมาแบบกลางลงไปเลยนะฮะ

มืดเมียนเมา ทำลงมาเข้า ตำรวจด้วยนี่
ครับอะไรครับ เปิดเปิดกระจกกูขวางดำมาแล้ว
ทำไมเหรอครับ พ่อมึงเป็นใคร เอ้าผมก็ขี่รถของผมดีดี
ทำไมล่ะครับ อะไรล่ะ ผมเขาก็ขี่มาดี เอาเอาใบขับขี่
มา โอ้ผมคงไม่ได้ละครับ ไม่ได้คุณเป็นผอใช่ไหม
ไม่ใช่ครับทำไมท่านถึงขวางรถครับผม ผมเป็นใครมาจากไหน ผมไม่รู้
อ่า ผมไม่รู้แต่คุณเป็นใครมาจากไหนผมไม่รู้
เข้าใจครับ นี่ฮะ ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน
แล้วเจ้าของรถคันนี้เจ้าของคลิปเนี่ยขับตามหลังคันนี้มาฮะ
สายไปสายมาอยู่ดีจอดขวางถนน นี่เห็นไหม ดีนะไม่ไปชนอะไรใครเข้า
เมานะฮะ แล้วพอจอดขวางถนนเนี่ยลงมาหารถคันนี้เขา ค่ะ
แล้วเสื้อนี่ใส่เสื้อแบบโลโก้ตำรวจอะ นี่ ลง มาแล้วถามเห็นไหม ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องไปหมดจะ เอา นี่เซเลย เซ มาเลย
คือพอเมาแล้วยังไงคือ วิญญาณการปฏิบัติหน้าที่เข้า
สิง ค่ะ ครับอะไรครับ เปิดเปิดกระจกผู้ขวงนำมาแล้ว
ผมขวางทางไว้แล้วเปิดกระจกเป็นผออะไรใช่ไหมก็ไม่รู้
ผมเป็นใครก็ไม่รู้นี่ฮะ
เขาก็ขับรถของเขามาดีดีเขาก็งงนะฮะ นี่เจ้าของคลิปก็เลยเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าขับรถมาบนเส้นทางระหว่างอำเภอดอนตานจะไปเลิงนกทานะฮะ แถวยโสธรนะครับ
เจอผู้ชายคนนี้ ขับรถสายไปสายมาก่อกวนชาวบ้าน
แล้วจอดขวางกลางถนนลงมานี่ฮะ เหมือนในคลิปเลยนะเมามาเลย
ใส่เสื้อโปโลสีแดงมีตราโล่ตำรวจอยู่บนหน้าอกด้วย
ลิ้นพันมาเลย เหมือนกับจะมาขอดูใบขับขี่เขา
ปฏิบัติหน้าที่จะมาดูใบขับขี่เขา

ดูสิ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุยกันอยู่นานสองนาน
ผู้ชายคนนี้ก็ก็ปล่อยเข้าไปนะ เจ้าของคลิปเจ้าของรถคันนี้
เขาก็ยังงงว่าเขา เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
จุดเกิดเหตุนะครับเป็นถนนเส้นทางอำเภอดอนตานมุกดาหาร
เป็นเส้นทางที่จะไปเริงนกทายะโสธรนะฮะ
เส้นนี้นะครับ ได้สอบถามข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับ
เป็นตำรวจจริงนะฮะ เป็นตำรวจตชดยศร้อยตำรวจตรีนะครับ
อายุห้าสิบกว่า สังกัดฐานปฏิบัติการแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอดอนตานที่มุกดาหาร ซึ่งตำรวจในพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุ
คือสพป่าไร่นะครับบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปไม่มีใครมาแจ้งความนะครับ
ก็ไปเจอรถของตำรวจคนที่ก่อเหตุเนี่ยถูกลากเอามาทิ้งไว้ที่โรงพัก
นี่คันนี้นะฮะ เพราะหลังจากเกิดเหตุในคลิปแล้วขับไปต่อเนี่ย
สุดท้ายก็จนได้นะฮะ นี่มีตราสัญลักษณ์ด้วยเห็นไหมตราโล่เนี่ย
เสียหลักตกข้างทางคุณเขมสอน ก็เมาขนาดนี้ ดีนะไม่ไปชนใครเขาเข้าอะ ใช่
ทิ้งไว้ที่โรงพักนะฮะ ชาวบ้านบอกว่ารถคันนี้ประสบอุบัติเหตุแหกโค้งตกลง
ข้างทางนะครับสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ ซึ่งมันก็คือรถคันที่เกิดเหตุในคลิปนั่นแหละ
โชคดีของพี่ท่านนั้นจริง ๆที่ขับตามหลังไปอย่างช้า ๆไม่เจอคันนี้แบบแซงเซิง โอ้ย ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น เราสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับ
บอกว่าตอนแรกก็กลัวมากเพราะไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
จะมายัดยาอะไรเขาหรือเปล่าแต่คุยไปคุยมาเนี่ย ดูแล้วเมาอ่าสุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนะ
คือคุณพัทยานี่ก็เขาบอกเขาก็ขับรถของเขาไป แล้วก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่าคันนี้ก็ไปตกข้างทาง
ขณะเดียวกันทางผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับพลตำรวจโทนัทสิงห์อุดมนะฮะ
หลังจากที่ทราบเหตุแล้วก็รู้ว่าตำรวจคนนี้คือตชดนะฮะอยู่ในสังกัดจริงๆเนี่ย
ได้ออกมาขอโทษประชาชนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และหน่วยงานต้นสังกัดจะจัดการทั้งทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
ยังดีนะที่พี่ผู้ชายผู้เสียหายเขาใจเย็นเนอะ
ตอนอยู่ในรถก็ใจเย็นไม่โต้ไม่เถียงไม่อะไรขับช้าด้วย